สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับน้ำหรือมหาสมุทรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหอยสัง
ซึ่งชาวเอเชียอาคเนได้มาจากพรามในศาสนาฮินดู
หอยสังเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและธรรมของพระมหากษัตริย์ในหลายพิธีกรรม
เช่นเป็นเครื่องราชูปโภคในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกศึกจะประทับณพระที่นั่งพุทธตานบนหลังช้าง
โดยทรงถือสังศักดิ์สิทธิ์ประจำพระองค์
ในพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตทรงใช้พระสังรินพระสุคน
สงองค์พระแก้วมรกฏในการเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน